ก้าวเข้าสู่ปีที่สามอย่างแข็งแรงเลยนะคะสำหรับคลื่นยอดฮิตอย่าง
แปดสิบแปดจุดห้า อี ดี เอส ค่ะ ซึ่งพี่เปิ้ลหัทยาหัวเรือใหญ่
เขาก็พาสามดีเจหนุ่มนะคะมาสวัสดีปีใหม่กันถึง
สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราพร้อมกับแง้มว่าปีหน้ากิจกรรมเยอะแยะ
เพียบเลยนะแต่ถึงจะทำงานหนักอย่างไรค่ะ
เปิ้ลหัทยาเองก็ตั้งใจจะลดน้ำหนัก
ฟิตสุดถึงแปดกิโลเฮ้ยตอนนี้ก็ผอมแล้วนะ
คือเขาบอกว่าจะฟิตอีกแปดกิโล
เพื่อเตรียมลงละครอีกสองเรื่องไงคุณ
ปีหน้ากุมภาพันธ์มาเนี่ยก็มีโปรแกรมพิเศษเลย
เป็นแบบว่าใครชอบแนวดนตรีที่เป็นยุค แปดสิบ เก้าสิบ
แนวเต้นรำแนวสนุกสนานแต่ละเดือนก็มีแตกต่างกันออกไปค่ะ
ก็จะมีคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตย่อยไปจนถึงคอนเสิร์ตใหญ่
ไปต่างประเทศสองครั้งก็มีพาไป
ก็ติดตามได้ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ผลงานนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะส่วนใครที่ถามถึงลูกสาวฝาแฝดคนสวย
ตอนนี้เนี่ยน้องหนุนอยู่ไทยนะคะเรียนอยู่ที่มรังสิต
ส่วนน้องหนังเป็นสาวห้าวค่ะเขาไปเรียนอยู่เกาหลี
แต่จะมีหนุ่มมาจีบหรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณพ่อตัวสรรยูเนี่ย
ออกอาการเป็นห่วงเป็นใยอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาฟังแม่เปิ้ลเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นเขาก็ว่ามีหนุ่มเกาหลีหนุ่มสิงคโปร์หนุ่มอะไรของเขาไม่รู้ว่า
แต่ว่าน้องหนังเขาจะห้าวๆเขาจะห้าว
เขาก็เลยเหมือนกับชีวิตทุกคนเป็นเพื่อนมากกว่า
พี่เปิ้ลจะใช้แบบว่าส่งข้อความส่งไลน์ส่งเรื่องราวอะไรถึงกัน
แต่ว่าเวลาที่มีอะไรหนักเนี่ยหนังจะโทรมาเล่าแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่
แต่กับพี่ตัวเนี่ยเขาคงน่าจะคุยกันเรื่องเรื่องอื่นที่เป็นเรื่อง
ที่อาจจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน
หรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เขาต้องการขอความคิดเห็นจากพี่ตัว นี่แหละหลายๆคนก็รอลุ้นว่า น้องหนุนน้องหนังเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้าสู่วงการบันเทิงเดี๋ยวรอ น้องเรียนจบก่อนแล้วกันนะคะคือหลายๆคนลุ้นเพราะว่าน้องหน้าตาดีมากแต่ ได้ยินมาว่านิสัยแตกต่างกันเลยนะฝาแฝดคู่นี้ ค่ะ อืมใช่ แตกต่างกันเป็นฝาแฝดที่มีความเปรี้ยวมีความแบบสไตล์แต่ชีวิตเนี่ยแตกต่างกันอีกคนนึงเนี่ยขึ้นปกคลีโอไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่าน มา นี่เอง หรอ โอ้ เก๋อยู่ นะ